ทางด้านของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
มีการนำน้ำดื่มพร้อมด้วยผลอินทภารำครับ
แจกจ่ายให้กับชาวไทยมุสลิมที่เดินทางสัญจรก่อน
ที่จะเดินทางกลับไปบ้านนะครับเพื่อนำไปละสินอดนั่นเองครับ
ส่วนที่กระบีนั้นประชาชนก็ออกไปซื้ออาหารเตรียมไว้จำนวนมาก
บรรยากาศตลาดสดมหาราชเทศบาลเมืองกระบี่ก็เป็นไปอย่างคึกคักนะครับ
เนื่องจากว่ามีประชาชนนับถือศาสนาอิสลามไปเลือกซื้อสินค้าอาหารคาวาและก็ผลไม้ผัก
เพื่อเตรียมไว้สำหรับการละสินอด
ตามที่จุฬามราชมนตรีประกาศให้ในวันอังคารที่ เจ็ด มิถุนายน
เป็นวันที่หนึ่งของเดือนรมดอนประจำปีฮิจรัสศักราช
จากการสำรวจราคาสินค้าทั้งผลไม้อาหารทะเลแล้วก็เนื้อสัตว์
ส่วนใหญ่ราคาปกติไม่มีการปรับขึ้นราคาครับ
มีเพียงผักบางชนิดเท่านั้นที่ปรับราคาขึ้น หนึ่งถึงสอง บาท
จากเข้าสู่ช่วงของหน้าฝนเช่นผักคณะต้นหอมและผักชี
ส่วนจังหวัดยาลาฝ่ายความมั่นคงวางมาตรการตรวจสอบยานพานะทุกคันที่อาจจะลักลอบเข้าไปก่อเหตุร้ายในเขตเมืองหรือว่าย่านชุมชนเศรษฐกิจ
พร้อมจัดกำลังอำนวยความสะดวกให้กับชาวไทยมุสลิมที่เดินทางไปประกอบศาสนกิจตามนโยบายของพลโทวิวัฒน์ปฐมภาคแม่ทัพภาคที่สี่
ที่ต้องการให้เดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนแห่งสันติสุขครับ ขณะที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าก็เตรียมนำน้ำดื่มพร้อมผลอินทผลัมแจกให้ชาวไทยมุสลิมที่สัญจรผ่านจุดตรวจตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปเพื่อให้นำไปละศีลอดก่อนเดินทางถึงบ้านพักครับ
ส่วนบรรยากาศในต่างประเทศนะคะสำหรับการดูดวงในประเทศปากีสถานเมื่อเย็นวันนี้แล้วก็มีรายงานผู้พบเห็นดวงจันทร์เสี้ยวก็ได้กำหนดให้วันที่หนึ่งของเดือนรอมฎอนประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ของปากีสถานตรงกับวันที่เจ็ดมิถุนายนซึ่งชาวมุสลิมปากีสถานทั่วประเทศค่ะได้เริ่มถือศีลอดในวันนี้กันอย่างพร้อมเพรียง เช่นเดียวกับชาวมุสลิมในประเทศอินเดียหลายพันคนทั่วประเทศค่ะที่ออกไปดูดวงจันทร์
ที่จะร่วมกันละหมาดตะรอเวียในยามค่ำคืนเพื่อต้อนรับเดือนรอมฎอน ขณะเดียวกันนะคะบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยสินค้าอุปโภคบริโภคที่ตลาดในกรุงนิวเดลีเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ ขณะที่ผู้อพยพชาวมุสลิมซีเรียกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คนซึ่งอาศัยอยู่ในค่าย ฮามรันของตุรกีนะครับต้องเริ่มต้นเดือนแห่งการทำความดีกันในดินแดนไกลบ้านโดยหญิงสามรายหนึ่งระบุว่าการเริ่มต้นเดือนรอมฎอนที่บ้านเกิดของเธอมีความแตกต่างกัน
ที่นี่เป็นอย่างมาก เนื่องจากทุกคนจะรวมตัวกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาครับ ส่วนผู้อพยพชาวมุสลิมที่ค่ายในเมืองเอฟซอนี ประเทศกรีซได้ร่วมกันละศีลอดวันแรก ด้วยการรับประทานอาหารค่ำพร้อมกันอย่างพร้อมเพรียงนะครับ โดยผู้อพยพรายหนึ่งก็บอกว่า การถือศีลอดเมื่อวานนี้เป็นไปอย่างยากลำบาก เนื่องจาก
ระยะเวลาระหว่างวันนับตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกในทวีปยุโรป